งานไปรษณีย์แม่สาย โดยได้มีการใช้เครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ขนาดเล็ก สแกนเข้าไปที่กล่อง
ที่มันสะท้อนเนี่ยเพราะว่ามันถูกห่อด้วยกระดาษฟอยไง อ่าอ่า
เมื่อสักครู่นี้เห็นเนี่ยนะคะจะเป็นลักษณะเขาบอกว่าเป็นคาร์บอน

ใช่ก็เรียงกันเป็นแถวเป็นตับเนี่ยนะคะ
เขาก็เลยไปตรวจข้างในแล้วปรากฏว่าโอ้โหเป็นยาเสพติดจริงนะคะ
ถ้าหลุดรอดไปได้เนี่ยถือว่า
ก็เป็นภัยสังคมนะคะหัวหน้าสำนักงานปรายศนีย์แจ้งบอกว่า
มีผู้นำกล่องพัสดุมาส่งที่เคาน์เตอร์ตลาดดอยวาว
ซึ่งมาส่งตั้งแต่ช่วงเย็นของ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา

เจ้าหน้าที่ศูนย์ละกากรก็เลยอายัดไว้
แล้วก็ไปตรวจสอบที่สุรกากรแม่สาย
ที่สุดก็พบว่าภายในกล่องพัสดุค่ะ
มีถุงพลาสติกใสบรรจุเคตามีนและไอซ์
ห่อหุ้มด้วยกระดาษคาร์บอนอย่างแน่นหนาเลยนะ
ซึ่งนำของกลางทั้งหมดไปส่งให้พนักงานสอบสวน
โรงพักแม่สายพร้อมทั้งประสานเจ้าหน้าที่
ปปศขยายผลการจับกลุ่ม
และไปดูซิว่าต้นทางมาจากไหนปลายทางใครเป็นคนรับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ารู้ตัวแล้วนะคะ
สำหรับขบวนการนี้ว่าใครคือปลายทางที่จะรับ
แล้วใครคือต้นทางที่ส่งมาค่ะ